เจอล่าสุดดิฉันเอาพูดตรงจำอายุไม่ได้
ถามแต่คุณอาโทษนะคะปีนี้อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบแล้ว

ที่สำคัญนะคะเอ๋บอกเลยว่าต้องสู้นี่

ลุยทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังตลอดนะคะ
โดยล่าสุดอย่างที่บอกไปค่ะเราได้ไปเจออาเอ
ในงานประกาศรางวัลของสมาคมภูมิกับไทยค่ะ
เลยถามเรื่องหนังแกหน่อยวัยโอละวนห้าไง
พี่เอ๋แกควักตังค์ทำเองตอนนั้นแล้วคือไม่มีโรงฉาย

ท้ายที่สุดรายได้อาจจะไม่เข้าเป้านะคะ
แต่อาเอกกับลูกสาวก็กำลังทำช่องออนไลน์ของตัวเองค่ะ
เพื่อเอาหนังเรื่องนี้ลงฉายแล้วก็เก็บเงิน
เพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเรียกว่าสู้ตลอดค่ะ

ส่วนเรื่องงานแสดงนั้นนะคะก่อนหน้านี้ที่อาเอกเคยประกาศว่า
จะไม่รับเล่นละครที่มีบทน้อย
ตอนนี้นะคะถ้าผู้จัดละครคนไหนสนใจนะคะ

คือไม่ยอมแพ้จริงๆ สู้ทุกทางเลยนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ ค่ะ
ทุกคนในวงการรู้ว่าถ้าไม่มีตลอดเรื่องในอาไม่เล่น
ชีวิตเราอยู่กับตรงนี้มาอยู่มาเกือบห้าสิบปีแล้ว
อยู่จะเดินหนีไปมันคงทำไม่ได้

ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าความคิดที่แกเปลี่ยนไป
คุณผู้ชมเมื่อลงแรงไปแล้วก็ต้องลงพลังหมู่

เพราะเอ๋เชื่อว่าคนเราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเห็งด้วยค่ะ
ดังนั้นเรื่องไหว้พระทำบุญอาเอ๋บอกว่ายกให้เป็นที่หนึ่ง
นี่ฉันสัมภาษณ์อาเอ๋บอกว่าทำบุญแบบแหลกลานเลยนะ

ดังนั้นช่วงวันหยุดยาวสงการเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าว่างจากงานอาเอ๋กับลูกสาวก็จะชวนกันไหว้พระขอพร

ปีสองปีมานี่ใครชวนทำบุญทำแหลกลานตลอดเลย
คือบางทีคนเรานี่เขาเรียกว่าเก่งแพ้เห็งนะ
ทุกวันนี้บางทีเก่งอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องอาศัยเห่งแล้ว
อันนี้เรื่องจริงนะคะก็เรียกว่าพลังใจแหละ
เวลาเราไปไหว้เราก็ได้กำลังใจแล้วก็มาต่อยอดทำงานต่อ
ใช่แล้วค่ะอาเอ๋ไพโรธเนี่ยถือว่าเป็นสายบุญตัวจริงนะ